อีกหนึ่งคนต้องรู้จักเหมือนกันเซเลบบนโลกออนไลน์คนใหม่นะคะ
เธอผู้นี้มีชื่อว่ามิ้งโรเช่นะคะ เป็นสาวประเภทสองที่สู้ชีวิตอยู่ในจังหวัดสงขลาค่ะ
ไปฟังคลิปที่มาฝากถึงคุณผู้ชมจากมิงโรเช่กันค่ะ
เพราะว่ายังไม่มีสตางค์ซื้อมอเตอร์ไซค์จ้างรถไม่ว่าไปไหน อยากไกลหรือไกลรถไปทั้งเพ หมดกังวลเรื่องรถโดนจับ
เงินค่าปรับก็เหลือใช้ถมเท เลือกรถคันที่โอเค
คนขับเท่ๆหุ่นดีๆพี่จ๋า สู้ชีวิตได้หลายแบบนะคะ
อันนี้คุณมิ้งโรเช่ก็มาอัดคลิปเพื่อจะส่งให้กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เพราะว่าเราก็เคยนำเสนอเรื่องราวของคุณมิ้งโรเช่ไป

น้ำเสียงลีลาไพเราะไม่เบานะคะเธอคนนี้
เป็นแค่ตัวอย่างสั้นค่ะลีลาของนายพศวีอุตสาหะ
หรือว่ามิ้งโรเช่กระเทยสู้ชีวิตวัย สี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดชัยภูมิ
พ่อแม่เนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เกิดนะคะ
เขาก็มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ชาวสงขลาเนี่ยรู้จักกันดีในนามของมิงโรเช่แต่งตัวตามสไตล์
พร้อมกับเดินสายแสดงโชว์เรียกเสียงหัวเราะตามร้านอาหาร
หลายคนมองว่าเอ๊ะสติไม่ดีหรือเปล่า
แต่แท้จริงแล้วนะคะเป็นเพียงแค่การแสดงเพื่อหาเงินเลี้ยงชีวิตเท่านั้นเองค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์นะคะนำเสนอเรื่องราวของเขาออกไป
ปรากฏว่ามิ้งโรเช่กลายเป็นที่สนใจของคนในโลกออนไลน์
ขณะที่คนที่รู้จักมิ้งก็เข้ามายืนยันว่าเธอเป็นคนน่ารัก
แล้วก็มักจะพบเจอเธอประจำที่ถนนคนเดินจังหวัดสงขลาค่ะ
เราไปฟังเสียงของมิ้งโรเช่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อเตอร์ไซค์มารับ อยากให้คนขับเขาสูบบุหรี่พี่จ๋า
ดีไม่ดีขี้บุหรี่ปลิวเข้าตา พูดมากปากว่าน้ำลายฉูดมี
ไม่อยากจ้างรถแล้วนะ ก็จะต้องคิดหาวิธี
เลือกสักคันเอาคันที่หน้าตาดีมาเป็นสามี
ได้ขี่รถโชว์มาเป็นสามี
ได้ขี่รถค่ะสงขลาเมืองน่าอยู่นะคะนกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจ
เมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป่าศูนย์การค้าแดนใต้ค่ะ
แล้วก็ถ้ามาเจออีฉันนะคะ ก็มาที่ถนนคนเดินนะคะ
แต่บางครั้งไม่มีถนนคนเดินฉันก็จะเดินไปที่มีคนนะคะ
เพราะถ้าเดินไปป่าสนไม่มีใครหยอด นะครับไม่มีใครหยอด อ๋อโอเค
ของไร้ให้ข่มขืนก็ไม่โดนเพราะโจรมันมีความคิด
ถ้าเจอฉันเดินเปลี่ยวๆคนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะ
ฉันจะได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อื
เดินมาเกือบสองปีไม่มีใครแตะเลย โอ้ โห คำคม เขาเยอะ

ถนนไม่มีคนเดินก็จะเดินไปในที่ที่มีคน
ผู้มีอุปการะคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุน
แล้วก็ยืนยันจะสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับคนในสังคมต่อไปค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็ยังเดินสายทำการแสดงเหมือนเดิม
แล้วก็ขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐที่นำเสนอเรื่องราวของคนในสังคม
ในทุกแง่มุมไม่เว้นคนรวยคนจน
แม้ในตอนแรกคนภายนอกจะมองว่าตัวเองสติไม่ดี
แต่ตอนนี้คนอื่นเข้าใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยปกติดี
แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำการแสดงเพื่อแลกกับรอยยิ้มเสียงหัวเราะ

สติดีแต่ว่าเต็มที่บางคนเนี่ยเขาก็ยอมเป็นโจ๊กไง
คือเคยมีคำพูดนะ ถ้าเราสามารถทำให้โลกนี้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะได้ค่ะ
ทำไปเถอะค่ะโลกต้องการคนเหล่านี้อยู่มาก
ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองว่าเราเป็นยังไง

เขาก็ทำอาหารเลี้ยงชีพอาชีพก็แตกต่างกันไป
แล้วเขาทำได้ดี การที่คนคนนึงจะพูดให้อีกคนนึงขำมันยากนะคุณ มันออกมาเป็นธรรมชาติคุณจะเตรียมโจ๊กมาเท่าไหร่

คงไม่ใช่มันก็ดูแบบอะไรอะอะไรอย่างงี้ จริงการจะพูดให้ขำได้เนี่ย

ยินดีด้วยนะคะเฟื่องระดาขำดังมากค่ะ
แฟนคลับค่ะชอบอะไรแบบนี้